อีกหนึ่งเรื่องให้ไปดูกันเวลาคุณจะฝึกปั่นจักรยาน
ไม่ว่าจะสองล้อหรือบางทีสามล้อ

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระมัดระวัง
แล้วบางทีเนี่ยกว่าจะเป็นกว่าจะชำนาญ
มันก็ต้องเจ็บกันก่อนล่ะครับ
ติ๊ะ
โอ้โหพี่

เจ็บเราจำอย่างนี้เหรอ ไปแล้ว

เออเออ ชะลอแล้วชะลอชน เออ

มันบิดแล้วมันจะเร่งเครื่องไปนะ

หรือว่าจักรยานทั่วไปแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ายังไม่ชำนาญนะเนาะ
เคยอาจจะลองเป็นครั้งแรกลองดูว่าเป็นยังไง
แบบนี้แหละครับครั้งแรกมันเจ็บเสมอครับ
แต่เจ็บบ่อยค่อยชิน
อย่างที่คุณชิสาบอกไงเจ็บและ

แล้วต่อไปคืออาจจะกลัวไม่กล้าเลยก็ได้นะ
มันก็สองแบบ มีไม่กล้ากับถ้าใจกล้า
ทำต่อเดี๋ยวก็ชำนาญเป็นกำลังใจให้นะ
ไม่ได้เอามาดูแล้วมานั่งขำกิ๊กกัก
เป็นกำลังใจให้ สำหรับ คนที่เพิ่งเริ่ม เข้าใจ นะ

ลองหัดครั้งแรกเดี๋ยวก็เป็น ชำนาญ ความชำนาญมันต้องมาเอา จริง
ถูกคุณลองไปขับดิครั้งแรกอะดิฉันว่าก็ไม่เป็นเหมือนกัน
มันจะไม่รู้จังหวะการเร่งการประคองอย่างนี้นะ
เจ็บบ่อยค่อยชินค่ะ
นะต้องดูกันแบบนี้แหละนะคะ